อัปเดตข่าวคราวของพี่นุ่นวรนุษย์กันหน่อยนะคะ
จู่ก็มีงานเข้าบอกว่าอยู่ดีก็ไม่กินเส้นกับอดีตนางเอกร่วมช่อง

อีกหนึ่งประเด็นล่าสุดนะพี่นุ่นเขาบอกว่าเขาเครียดจัดป่วย
คือเครียดกับบทที่ได้รับก็คือเป็นคนป่วยโรคซึมเศร้า
ถึงขั้นเลือดกำเดาทะลักระหว่างถ่ายทำเลยค่ะ
วรนุชจะไม่ทำตัวให้แบบเครียดเพราะมันไม่สวยเลยค่ะ จริงๆค่ะ ตอนนี้ไปถ้ามีบทอย่างนี้มาเราต้องพิจารณา คือนุ่นว่ามันก็แล้วแต่แต่ว่า

สั้นก็โอเคแต่ถ้าเกิดว่าต้องอยู่กับบทแบบนี้แบบยาวเลย

กับยุ้ยเนี่ยคือเราเป็นนางเอกร่วมช่อง
ตอนที่เราอยู่ช่องตอนที่นุ่นยังเซ็นสัญญาอยู่ช่องเจ็ด
แล้วก็ไม่เคยได้ร่วมงานกันในละคร

ไม่มีอะไรที่มันจะทำให้เป็น
ให้ความสัมพันธ์ลบของทั้งคู่มันไม่มีเลยค่ะ
แล้ววันที่งานแต่งเราได้เจอกันใช่ไหมคะ?

ไม่ได้เจอกันนานแค่ไหนแล้วครับพี่นุ่น

แต่เดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดจริงๆมันไม่มีอะไรเลยนะคะ ไม่มีอะไรนะคะ เคลียร์แล้วไม่ได้มีดราม่าไม่ได้ไม่กินเส้นอะไรกันรวมไปถึงเรื่องความเครียดตอนนี้ก็ไม่อยากเครียดอะไรแล้วเพราะว่าเครียด